ยังจบไม่ได้หรอกครับเรื่องหมูเถื่อน
เพราะว่ามีคำถามตามมาว่า สุดท้ายขึ้นมาจริงๆ จะไปถึงไหน
พอถูกย้ายคนก็เชื่อกันเยอะเลยว่า ย้ายเพราะว่าอธิบดีลุยไปเจอต่อ
ที่นำเจ้าหน้าที่ไปตรวจห้างดังห้างใหญ่
แม้ว่าฝ่ายรัฐบาลฝ่ายการเมืองจะบอกว่าไม่เกี่ยว
แต่คนก็เชื่อเยอะว่ามันเกี่ยว
เดินหน้าต่อทั้งการดำเนินคดีของเก่าและลุยคดีใหม่
ภาพเมื่อสักครู่ จะเห็นว่า มีการแถลงข่าว
ถือว่าเป็นการประชุมใหญ่ครบชุดเลยครับ
เอาภาพเก่าเมื่อกี้มาให้ดูกันอีกทีจะได้เห็นหน้าว่า
มีพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ เป็นประธานท่านเป็นรองอธิบดีนะ
คือหัวหน้าพนักงาน สอบสวนคดีหมูเถื่อน
แล้วก็พนักงานสอบสวนครบชุด เข้าประชุม
ผลการประชุมเป็นยังไงล่ะครับนี่
พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมคนนี้
ท่านแถลง เนื้อหาของการแถลงเนี่ยยาว
แต่เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ ง่ายเป็นประเด็นประเด็น
แล้วตอนนี้พบว่าได้นำหมูบางส่วน ออกไปก่อนแล้ว
นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง
คดีที่ใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้ คือตรงไหน

หมูเถื่อนตั้งแต่ปีหกสี่ถึงหกหก
พบว่ากระบวนการทั้งหมดทำกันมา ตั้งแต่บ้านเรามีโรคระบาดหมู
จำได้ไหมครับ ยังมีการอภิปรายกันในสภา
แล้วตอนนั้นก็มีข้อมูลจากเกษตรกรเลี้ยงหมูรายย่อย
มาบอกว่ามีการนำข้าวหมูเถื่อนเข้ามา
คำว่าหมูเถื่อนนั่นก็เพราะว่าบ้านเราเนี่ย
เขาไม่ให้นำหมูเข้ามา
ฉะนั้นอะไรที่เขาห้าม พอเอาเข้ามาก็กลายเป็นเถื่อน
นั่นจุดเริ่มต้นของหมูเถื่อน มาตั้งแต่ปีหกสี่

ทีนี้ข้อสาม คดีใหม่
คดีใหม่เนี่ย พบว่า
มีข้าราชการทั้งฝ่ายการเมืองและข้าราชการฝ่ายประจำ
หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามามีส่วนผัวพันเยอะเลยครับ
ซึ่งเรื่องนี้แหละ เขาจะดำเนินการในภาพรวมทั้งหมด
แล้วคดีใหม่ ที่จะรับเป็นคดีพิเศษเนี่ย
โอ้โหดูแล้วมีเครือข่ายขนาดใหญ่
เคยมีบุคคลรายใดหรือนิติบุคคลรายใดถูกจับมาก่อน
นี่ นี่เป็นกลุ่มใหม่เลยครับ
คดีใหม่เนี่ยใหญ่หรือไม่ใหญ่ ท่านดูตรงนี้
ดีเอสไอพบว่ามีการนำเข้าตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาแล้วหลายพันตู้
หลายพันตู้นะครับท่านรู้จักตู้คอนเทนเนอร์ไหมครับ
ไอ้ตู้ใหญ่นั่นน่ะ หลายพันตู้ท่านนึกดูสิ
ว่ามันมากแค่ไหน มันกี่ตันมันกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกิโล
แล้วพบว่ามีเงินหมุนเวียน ของบุคคลของนิติบุคคลที่เกี่ยวข้อง
จำนวนหลักพันล้าน เข้ามาหลายพันตู้
มีเงินหมุนเวียนหลายพันล้าน นี่

มันจบไม่ได้หรอกต้องตามต่อ
ทีนี้มาถึงคดีเก่าที่ดำเนินคดีอยู่
ท่านลองฟังข้อมูลตัวเลข ปริมาณการนำเข้าให้ชัดๆอีกทีหนึ่ง
พบว่าลักลอบนำเข้ามาในช่วงปี สองห้าหกสี่ จำนวน สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ตู้
สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ตู้ โอ้โห
แล้วมีอีกหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้ ที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านั้นแล้ว
มันใหญ่ไหมล่ะครับ เอาเข้ามาได้ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ตู้
ก็ทำกันเป็นขบวนการ มันทำได้ยังไงครับ
ถ้าไม่สมรู้ร่วมคิดกันระหว่าง คนนำเข้า กับข้าราชการ
หรือระหว่างนายทุน กับตัวใหญ่ตัวเบิ่มเบิ่มของข้าราชการ
ไม่ร่วมมือกันไม่สมคบคิดกันทำอย่างนี้ไม่ได้
คนที่เขาแคลงใจกับเรื่องนี้ ไอ้พวกที่รวยกันมหาศาลอย่างเงี้ย
ยึดทรัพย์ได้ไหม เมื่อวานนี้นักข่าวก็ถาม ดี เอส ไอ
ดีเอสไอก็ตอบว่า มีขบวนการใหญ่ที่เกี่ยวข้อง
แล้วเป็นความผิดมูลฐาน ตามพรบศุลกากรปีสองห้าหกศูนย์
อ้าวถ้ามีความผิดพื้นฐานตามพรกสองห้าหกศูนย์สกกร
ก็ยึดได้สิ ฉะนั้น ดี เอส ไอ จะส่งให้ปปง.
ไปดำเนินการตรวจสอบเส้นทางการเงิน แล้วก็ยึดอายัดทรัพย์ของผู้กระทำความผิดต่อไป
นี่ ทีนี้ที่เป็นข่าว เรื่องการเดินหน้าตรวจห้างใหญ่ทุนใหญ่เนี่ย
เจอเรื่องแบบนี้เข้าถามว่า ดี เอส ไอ จะฝ่อไหมครับ
คำตอบก็คือไม่ฝ่อครับ ลุยต่อหมูเถื่อน ลั่นไม่หวั่นไหว
จ่อค้นห้างดังอีกรายหนึ่งนี่ มันน่าตามตรงนี้
แล้วท่านผู้ชมครับขณะที่ ดี เอส ไอ กำลังดำเนินคดี
กับรายโน้นรายนี้ ไม่น่าเชื่อ มีข่าวล่าสุดเข้ามาจากท่าเรือแหลมฉบัง
ว่า ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรได้ตรวจพบตู้คอนเทนเนอร์
ซึ่งภายในบรรจุสินค้าสุรกากรสุกรแช่แข็งหรือหมูเนี่ยนะ
ณท่าเรือแหลมชะบัง ได้เพิ่มอีกสิบหกตู้
นี่ขณะที่เขากำลังมาลุมมาตุ้มกันอยู่เนี่ยนะมันยังเข้ามาได้อีก
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะรับเป็นคดีพิเศษ
หรือไม่ เพื่อจะหาความเชื่อมโยงว่าไอ้สิบหกตู้เนี่ย
มันเกี่ยวข้องกับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้หรือเกี่ยวข้องกับ สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ตู้
หรือไม่ ขั้นตอนก็คือหลังจากนี้เขาจะเรียกเจ้าหน้าที่ศุลกากรมาให้ข้อมูล
จากนั้นจึงเสนอไปยังพันตำรวจตรียุทธนา เพื่อพิจารณารับเป็นคดีพิเศษ
นี่ถือเป็นการย่ามใจของขบวนการพวกนี้คนพวกนี้
สรุปว่า มาถึงวันนี้ไม่ต้องห่วง
ผมได้โทรศัพท์คุยเขาก็ยืนยันว่าเขาเดินหน้าเต็มตัว
ถามว่าสิ่งที่ชาวบ้านอยากรู้

ชาวบ้านอยากรู้ว่ามันจะสาวถึงตัวนายทุนใหญ่ไหม
มันจะถูกตัดตอน แล้วไม่ถึงนายทุนใหญ่
นายทุนใหญ่ลอยนวล คนผิดคนติดคุก
ไม่ถึงนายทุนใหญ่คนอยากรู้ตรงนี้
จะสาวถึงตัวข้าราชการและนักการเมือง

ก็มีเห็นชื่อย่อแพร่มกันออกมานี่
แต่แพร่มออกมาแบบนี้เนี่ย
เอาเข้าจริงเนี่ย มันจะหายไปหรือเอาผิดได้
ถามว่าแล้วจะผิดถึงขั้นติดคุกให้ดูกันไหม
อย่าลืมว่า บ้านเราเนี่ย คนไทยเขาอัดอั้นตันใจกันมานาน

ตัวการใหญ่ รายใหญ่รอดหมด

ใช้เงินฟาดหัวฟาดหัวอย่างเดียวไม่พอ
ปิดปากปิดปากอย่างเดียวไม่พอ
ปิดตาฟาดหัวปิดปากปิดตา อ่อนละถวยกันไปหมด
ฉะนั้น ถ้าทั้งหมดนี้ สาวไม่ถึงตัวใหญ่
เจอแต่ตัวเล็กปลาซิลปลาสร้อย
ถ้าทำกันโจงครึ่มขนาดนี้
แล้วข้าราชการไม่มีใครโดนเลย

ก็แปลว่ามีเงินแล้วเสกได้ทุกอย่าง
ก็แปลว่าความเหลื่อมล้ำทางยุติธรรมเนี่ยมันแก้ไม่ได้
ฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นบทพิสูจน์
เป็นบทพิสูจน์ กระบวนการยุติธรรม
แล้วจะเป็นพิสูจน์บทพิสูจน์รัฐบาลด้วย
นายกเศรษฐาที่ทำท่าตึงตังตึงตังอยู่ตอนแรกต้องตามเรื่องนี้ให้ดีนะ

เอาข้าราชการตัวใหญ่เอานักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามารับผิดไม่ได้
รัฐบาลนี้อยู่ลำบากครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณกอล์ฟคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ